นี้มาพูดถึงเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
คือมีคุณป้าอสมท่านหนึ่งนะโอ้โหท่านน้ำตาตกเลย
ท่านบอกว่าเคยทำงานได้แบบโอ้โหมีพละกำลังมีกำลังวางชา
แต่หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซีโนแวคมา
คุณดูสิผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
อาการของป้าหนักลงเรื่อยคืออะไรรู้ไหมครับ แขนขาอ่อน

ไม่มีแรงปวดเมื่อยร่างกายหมดเรี่ยวหมดแรง
และสิ่งที่สำคัญคือคุณป้าทรมานใจมาก
เหนื่อยหอบนี่เอาจริงนะคุณตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
ต้องแบบหยุดแล้วหายใจเป็นระยะแบบเดี๋ยวก่อนป้าเหนื่อย
คุณป้าจับหน้าอกพูดไม่ทันพูดไม่ทันหนู
คือมันทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเหมือนแต่ก่อนนะฮะ
แล้วคุณป้าบอกรู้งี้ไม่ฉีดดีกว่า
ก็คือเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ต้องทำงานใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยงต่าง
ดังนั้นคุณป้าก็จะได้รับวัคซีนก่อนในกลุ่มแรกนี้นะครับ
ทีนี้ครับคุณป้าอยู่ที่จังหวัดระยอง
ทีมข่าวของเราก็เดินทางลงพื้นที่

ที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
คุณป้ากัญญาถนอมมิตรเป็นอสมวัยหกสิบสามปี
เล่าให้ฟังไปทรมานไปจับหน้าอกไปหายใจไม่ออกไป
เหนื่อยหอบไปแล้วก็เล่าทั้งน้ำตาแล้วครับ

โดยที่ได้รับการฉีดวัคซีนเพราะว่าตัวเธอเป็นอสม.
ต้องทำหน้าที่เป็นด่านหน้าในการคัดกรองและดูแลผู้ป่วยโควิดในชุมชน
หลังจากฉีดเสร็จตอนนั้นไม่มีอาการอะไรนะฮะ
แต่พออีกวันนี้แหละครับวันที่ ยี่สิบ เมษายน
เกิดอาการขึ้นมาฮะแขนขาอ่อนแรง
และมันเจ็บแป๊บที่หน้าอกซ้ายแล้วก็เหนื่อยหอบ

ก็เลยไปโรงพยาบาลนะครับก็ได้รับการตรวจเลือด
แล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วหมอให้กลับมานอนพักที่บ้าน
มาจนถึงตอนนี้เจ็ดวันมาแล้วอาการไม่ดีขึ้น

ทำงานอะไรไม่ได้เลยเพราะเหนื่อยมาก
โดยเฉพาะร่างกายซี่ขวามันชา
เคยขี่รถจักรยานยนต์ขี่ซาเล้งออกไปทำงาน

ลองไปถามเพื่อนบ้านสิฉันเคยแข็งแรงจะตาย
แต่ตอนนี้มันทรมานรู้สึกท้อแท้เสียใจ
คิดว่าตัวเองคิดผิดที่ไปฉีดวัคซีน
คุณป้าบอกว่าหากย้อนเวลาได้จะไม่ยอมฉีด
ขอตายเพราะโควิดดีกว่ามาทรมานแบบนี้
ฟังความช้ำใจของคุณป้าหน่อยครับ
ใหม่มันเป็นจริง

เราเป็นคนไม่เคยคิดมากอยู่แล้ว

ทำจะตายเพราะโควิดก็ให้มันตายมันทรมาน

เราไม่มีปัญญาที่จะไปเรียกร้องอะไร

คิดให้ดีก่อนที่จะไปฉีด
ถ้าคนไม่แพ้คือไม่เป็นไร
แต่ถ้าแม่แบบเราเนี่ยมันทรมาน
นี่แหละครับคุณป้าก็บอกถึงความทรมานที่เกิดขึ้นกับตัวป้าเองนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปถามคุณหมอเหมือนกัน

ให้ข้อมูลบอกว่ากรณีของคุณป้า
ทางคุณหมอได้พูดคุยกับลูกของคุณป้ากัญญาแล้ว
ในวันที่ป้าเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ

และจากการตรวจอาการทางระบบประสาท
ก็พบว่าปกติผลเลือดปกติ
ดังนั้นจึงคาดว่าอาการที่เกิดขึ้น
น่าจะมาจากภาวะเครียดจากการรับวัคซีน
คือก่อนหน้านี้นะมีคุณหมอของสิริราชนะฮะ
ซึ่งก็คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิประวิปรกษิต
จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

อาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีน

ก็คือเรื่องของเป็นไข้อ่อนเพลียอะไรอย่างนี้

นั่นคืออาการไม่พึงประสงค์ทางกาย
เกิดจากภาวะเครียดตอบสนองต่อการฉีดวัคซีน
เกิดขึ้นเพราะมนุษย์แต่ละคนแตกต่างกัน
คนบางคนเมื่อมีความเครียดในการฉีดวัคซีน
ก็จะกระตุ้นระบบภายในร่างกาย
ระบบสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับสเตรส

ตุ้นระบบประสาททำให้หลอดเลือดมีการหดตัว
ซึ่งผู้รับวัคซีนก็ไม่ได้แกล้งทำนะ
มันเหมือนกรณีที่บางคนพูดในที่สาธารณะ

คือมันเป็นอาการเครียดจากการที่เราอยู่ที่สาธารณะ

คือคุณหมอบอกแบบนี้ได้ว่ามันมีอาการสองแบบ
ไม่พึงประสงค์คืออาการที่เกิดจากวัคซีนจริง

น่าจะเกิดจากภาวะความเครียดนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปที่บ้านพัก

ก็ไปพบกับลูกสะพ้ายของคุณป้า
ก็คือนางน้ำค้างแทร่ย่างอายุสามสิบสามปี
ลูกสะพ้ายก็บอกว่าปกติขายของกันที่อำเภอปลวกแดง
ถูกเรียกให้มาดูแลแม่สามี
ช่วงนี้ไม่ได้ขายของแล้วมาดูแลใกล้ชิดดูแลแม่สามีนะครับ

โดยแม่สามีหรือว่าคุณป้ากัญญาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
ทีนี้สบายใจแล้วก็เดินได้คล่องแคล่วแล้วนะครับ

อาการของแม่สามีดีขึ้นหลังจากที่ต้องมาดูแลนานถึงหกวัน
ที่ผ่านมาก็แม่สามีมีอาการจริง

เหนื่อยล้าแล้วก็เหนื่อยท้อเหมือนกัน
ทีนี้ต้องดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ย
ทางคุณหมอก็จะส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านค่าย

รับตัวป้าไปเสร็จแล้วต้องไปตรวจอย่างละเอียดเลย
ส่วนอาการที่มันเกิดขึ้นต้องดูแนวทางการรักษาต่อไปด้วย
ใช่ครับเพราะว่าคุณหมอต้องประเมินอีกครั้งนะฮะ
คำแนะนำว่าถ้ามันเกิดจากปฏิกิริยา
จะต้องมีแนวทางในการดูแลรักษาอย่างไร